ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่รถกระบะเนี่ยไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์กลางสามแยก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะดูสิไปพุ่งชนบ้านของชาวบ้านรถกระบะเนี่ยอยู่ในสภาพนี้เลยนะคะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเลย
ส่วนคนที่ขับรถกระบะขาวคันนี้หายไปเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสามแยกไฟแดงหนองเสม็ดที่อำเภอเมืองตราดนะคะ
รถกระบะเนี่ยไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์พังยับทั้งคันเลย
หลังจากนั้นก็ไปพุ่งชนเข้าที่บ้านคนที่อยู่ริมถนน
คนเจ็บเนี่ยคือคนขี่มอเตอร์ไซค์
นายกัญชัยเทศดีอายุยี่สิบสามปีได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
เลือดออกจมูกออกปากขาหักทั้งสองข้างนะคะ
กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวนายกัญชัยส่งโรงพยาบาลตราด
ซึ่งนายกัญชัยเป็นคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
ที่เสียหลักพุ่งชนบ้านของชาวบ้าน
ด้านหน้าก็พังยับเลยนะคะ
คนขับกระบะขาวคันนี้เป็นผู้ชาย
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอายุสักประมาณห้าสิบปี

นักข่าวของเราพยายามสอบถามเหตุการณ์นะ
แต่ว่า หลังจากนั้นตอนแรกยังเจอนะเจอคนขับกระบะ
แต่พอพยายามสอบถามเหตุการณ์หลังจากนั้น

เก็บเสียงคนขับรถกระบะคนนี้ได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงครับ

ตามกันมาเพราะรถเพิ่งออกจากอู่ช่างเบิร์ตอะ น่าจะตามกันมา

หลังให้สัมภาษณ์เขาก็หายตัวไปเลยนะฮะ

ทีนี้เจ้าของบ้านหลังที่โดนกระบะมาพุ่งชนยับเนี่ยนะคะ
นางสาวสายพินเพชรโรธอายุหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุป้ากำลังจะนอน
ป้าวิ่งมาดูตกใจเลยฝุ่นมันฟุ้งไปทั่วเลยหนูเอ้ย
หลังจากนั้นป้ามาดูเนี่ยโอ้โห
นี่รถกระบะพุ่งชนบ้านป้าจนพังขนาดนี้เลยเหรอ

เขาหนีขึ้นรถอีกคันนึงเป็นรถยนต์นะ

ทีนี้ทางร้อยเวรสพเมืองตราด
ก็บันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวต้องไปตามตัวคนขับกระบะมาดำเนินคดี
ทีนี้ค่ะ ล่าสุดนะ นักข่าวของเราติดต่อสอบถามไปทางโรงพยาบาล
ปรากฏว่านายกัญชัยเทศดีที่เป็นคนบาดเจ็บเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบที่ตึกพยาธิวิทยา
กายวิพากษ์ห้องดับจิตโรงพยาบาลตราดค่ะ
ไปเจอกับพี่สาวของนายกัญชัยเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าพี่สาวบอกครอบครัวทำใจไม่ได้เลย
ที่ต้องมาสูญเสียน้องชายแบบกระทันหันแบบนี้

ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยน้องกำลังจะกลับบ้านพักที่ตัวเมืองตราด
แล้วจอดมอเตอร์ไซค์รออยู่ตรงสามแยกไฟแดง
กระบะคู่กรณีก็วิ่งมาด้วยความเร็ว
ชนน้องจนเจ็บสาหัสและสุดท้ายน้องก็เสียชีวิตนะคะ
พี่สาวบอกด้วยนะอยากฝากถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลย
อย่าขับรถเร็วเพราะว่าอุบัติเหตุมันทำให้เกิดความสูญเสีย
แล้วเราก็เลยถามไหมคะว่าคนขับรถกระบะเนี่ยติดต่อมาไหม
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
คู่กรณีติดต่อมาแล้วนะ เขาบอกเขาจะรับผิดชอบ ทีนี้ตำรวจก็บอกนะ ครับ
ว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย คู่กรณีที่ขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บ

เพราะเขาให้เพื่อนมารับตัวไปส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีก็คือคนขับรถกระบะวัยประมาณห้าสิบปี
มาสอบปากคำเพิ่มเติมและจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ